อารมณ์มาปรับความเดือดกันหน่อยดีกว่า

สำหรับการเปิดตัวของคู่รักแมทสงกราน

คือกะว่าลงรูปเองแล้วจะได้จบดราม่าทุกอย่าง
ก็ลงไปจะได้เลิกแซะเลิก เหน็บฉันล่ งให้เลยไม่ต้องมาแอบถ่ายนะแต่ท้าย ที่สุดมันไม่ มันไม่ จบสิ เชอรีเออ
จบค่ะกลายเป็นว่าโดนถล่มยับหนักกว่าเดิมอีกฮะ ตอนนี้คอมเมนต์นะพี่แจ๊คทะลุไปเป็นหมื่นๆข้อความ เลย วันเดียวแป๊ บเดียวนี่แหละ รวมไปถึงอินสตาแกรม ค่ะ เฮ้ย รูปเดียวเนี่ยนะ โอ้โ ห
ของไฮโซสงกรานก็เช่นกันค่ะ

พอดีแล้วน้องปีใหม่เกิดวันปีใหม่ไงเกิดหนึ่ง

แทนที่ตัวเองจะเอาเวลาไปอยู่กับช่วงเวลาสำคัญของน้องปีใหม่ลูกสาว
กลับมาอยู่กับสาวคนใหม่ซะอย่างนั้น
งานนี้ค่ะคุณสงกรานไม่อยู่เฉยนะคะ
ชี้แจงกลับชาวเน็ตเอาไว้แบบนี้
ที่ไม่ได้ไปวันเกิดลูกสาวคุณสงกรานบอกว่า
ถ้าไปได้คงไม่มีใครไม่อยากไป นะครับ นี่ไง
ก่อนจะสรุปอะไรควรมีข้อมูลด้วย
อีกคอมเมนต์เนี่ยคุณสงกรานเขาก็แจงมาถีบเลยค่ะ
ว่าตัวเองหรือคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้

เราต่างสรุปแล้วก็ตกลงกันแล้วว่า

ที่ต้องออกมาพูดเนี่ยเพราะต้องการให้เข้าใจว่าที่ผ่านมาเนี่ย

และไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้อีก

พยายามทำต่อจากนี้ให้ดีที่สุดแล้ว
งานการก็ทำไม่ได้ไปสัมมะเลเทเมาที่ไหนนี่
ส่วนเวลาที่ตกลงกันไว้ไม่เคยขาดตกบกพร่องนะคะ
พวกคุณบอกว่าเป็นห่วงความรู้สึกของน้อง
ทำไมพวกคุณแท็กชื่อด้วย

คือพูดง่ายเหมือนว่าในครอบครัวเขาตกลงกันแล้วแหละ

บางคนบอกว่าดีแล้วที่ไม่ได้โพสต์ภาพ

ก็ถือว่ายังให้เกียรติอดีตภรรยาและลูกสาวนะคะก็ยังดีอยู่
คอมเมนต์ก็ให้กำลังใจบอกให้ทุกคนเนี่ย
ผ่านเรื่องดราม่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ ไป ให้ได้ก็แล้วกันนะคะใช่ ดิฉันว่า